อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่ต้องตามกันต่อค่ะ
กรณีการเสียชีวิตของน้องทีมนะคะ
เป็นสาวประเภทสองสวยงามเลยแหละ
เดินสายประกวดด้วยนะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
น้องไปเที่ยวที่แพรริมเขื่อนลำเปล่าจังหวัดกาลสิน
แต่ว่าน้องถูกไฟดูดเสียชีวิต
ทีนี้คุณแม่ครอบครัวออกมาร้องเรียกขอความเป็นธรรมนะคะ
บอกว่าอยากให้ทางเจ้าของแพร่ออกมาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
ล่าสุดค่ะเจ้าของแพร่ที่เป็นจุดเกิดเหตุ
ออกมาแสดงแล้วนะคะแสดงออกแล้วนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าพิสูจน์ทราบได้ว่า

ก็ที่พร้อมที่จะยินยอมรับผิดชอบค่าเสียหายให้นะคะ
ขณะเดียวกันก็มีคลิปเหตุการณ์ค่ะ
แพร่ตรงนี้เป็นร้านอาหารด้วย
แล้วมีตำรวจเข้าไปนั่งทานอาหารอยู่
แล้วจังหวะที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจเห็นพอดี
อาจจะแม่นก็ได้อาจจะแม่นก็ได้ทางนั้นฝั่งนั้นครับ ไม่นะคะไอ้หลวงตาบ่เนี่ยนี่หลวงตา แม่ค่ะหลวงตาบุญชุ่ม บอก โอ้โห น้องสาวนั่นน่ะ

หลังเกิดเหตุสดร้อนค่ะ
ของวันที่สองพฤษภาคมนะคะ
คนที่เข้าไปช่วยเป็นตำรวจขอชื่นชมด้วยนะคะ
ร้อยตำรวจตรีเสถียรมาสอำพ

รองสารวัตรปราบรามสพเมืองกาลสินนะคะ

คือท่านบังเอิญนั่งรับประทานอาหารที่แพร่ข้าง
พอได้ยินเสียงคนตะโกนร้องเรียกให้ช่วย
ว่ามีคนถูกไฟดูดท่านก็รีบเข้าไปค่ะ
หมวดเสถียรบอกว่าเห็นร่างของน้องทีม
ตอนนั้นนอนอยู่บนแพร่ไม้ไผ่ติดกับแพร่ขนาดใหญ่
อาการยังไม่หมดสตินะคะตอนที่เขาเข้าไปช่วยเนี่ยแต่ว่าขยับร่างกายแล้วก็พูดไม่ได้แล้ว
ก็เลยพยายามช่วยปั๊มหัวใจในขณะที่รอรถฉุกเฉิน
แต่สุดท้ายแล้วน้องเสียชีวิตในเวลาต่อมานะคะ
คุณผู้ชมคะบ้านของน้องทีมเนี่ยอยู่ที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ได้มีพิธีการทำชาปนกิจศพน้องไปแล้วเมื่อวันที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้คุณสุพศโภษีอายุสี่สิบห้าปีอันนี้เป็นเรื่องแปลกค่ะ
นี่ค่ะเป็นน้าของน้องทีมนะคะเล่าบอกว่าในงานเผาศพน้องเนี่ย
ปกติแล้วการเผาศพคนทั่วไปจะใช้ถ่ายประมาณสามกระสอบ
แต่ปรากฏว่ากรณีของน้องทีมนะคุณเชื่อไหม

กระสอบก็แล้วค่ะร่างเนี่ยยังเผาไหม้ไม่หมดเลยนะคะ
คราวนี้ก็เลยรู้สึกแปลกใจค่ะก็มีการต้องเปิดนะคะ

ฝาเมนเผาศพออกมาค่ะ
แล้วให้น้า พ่อแม่น้องสาวไปพูดคุยกับน้องทีมเลยนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรติดใจอยู่หรือว่าค้างคาในใจเนี่ย

ตามความเชื่อของอีสานคือผู้ตายยังห่วง
ตามความเชื่อก็คือตามวิธีอีสานคือก็ต้องเปิดให้คนที่เขารัก
ต้องพูดว่าอย่าห่วงนะไปเถอะนะไม่ต้องเป็นห่วงคนที่บ้านอะไรอย่างนี้ฮะ
แล้วถ้าเกิดทำพิธีใหม่จะเผาได้ อ่าแล้วก็เผาได้จริง
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดินไปบอกน้องทีมนะคะ
บอกว่าอย่าห่วงอะไรอีกเลยเรื่องของคดีเนี่ย
ญาติกับพ่อแม่เนี่ยจะติดตามร้องขอความเป็นธรรมให้ถึงที่สุดนะคะ
จากนั้นก็ใส่ถ่านเพิ่มไปอีกหนึ่งกระสอบสุดท้ายแล้ว
เผาได้ นะครับ ก็เผาได้
ขณะที่สพสหัสขันนะฮะตำรวจได้นัดผู้ที่
อยู่กับน้องในวันที่เกิดเหตุมาสอบประคำเพิ่มเติม
นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าภาพนี้เมื่อกี้เนี่ยก็มีการนิมนต์พระนะครับ
เชิญดูวิญญาณแล้วก็เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ
ส่วนที่สพสหัสคันนะฮะตำรวจก็
มีการสอบประคำผู้เกี่ยวข้องขณะเดียวกันนางสาว
วันนะมูลตรีบุตรนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของแพร่ใน
จุดที่น้องไปเกิดเหตุนะครับก็เดินทางมามาเจอกับครอบครัว
ครอบครัวฝั่งนั้นเจ้าของแพร่ฝั่งนี้นะนั่งเจรจากัน
กับครอบครัวของน้องทีมแล้วก็มอบเงินช่วยเหลือเยียวยา
ให้เบื้องต้นเป็นการแสดงความเสียใจกับรับผิดชอบ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะเขาบอกว่าถ้าถ้าน้องถูกไฟดูดจริง
ก็พร้อมรับผิดชอบทุกอย่างเจ้าของแพร่เองก็บอกนะครับว่า
พอมีกระแสข่าวออกมาว่าทางแพร่ไม่ได้ติดต่อไปทางผู้เสียหาย
ไม่รับผิดชอบอะไรก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากว่ามี
ภารกิจที่จำเป็นต้องทำเรื่องในการเดินทางไปต่างประเทศ
ยืนยันว่าได้มีการติดตั้งระบบไฟฟ้าอย่างถูกต้อง
แล้วก็มีระบบเซฟตี้ในการติดตั้งเอาไว้ด้วยช่างที่ชำนาญการแล้ว
ซึ่งแพร่เองก็จะมีประกันภัยทุกลำแล้วก็มีมาตรการป้องกันความปลอดภัย
ที่ทางภาครัฐกำหนดเอาไว้ด้วยนะครับแต่ครับคุณผู้ชม พ่อของน้องทีมบอกว่า
ถ้าเจ้าของแพร่ออกมารับผิดชอบตั้งแต่แรกก็จะยอมเจรจาโดยดีนะ
แต่พอเรื่องมันแดงขึ้นมาตอนแรกไม่รับผิดชอบเอาพอเป็นข่าวก็ถึงเดินทางมา
ทางญาติเองก็เลยไม่พร้อมที่จะคุยด้วยนะฮะขอให้ทำบุญวันเสาร์พรุ่งนี้ให้กับน้อง
ให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะคุยด้วยนะฮะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยนะฮะนะฮะ
ต้องรอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลศรีนครินที่ขอนแก่นอีกทีหนึ่งก่อนนะ
ตอนนี้ตำรวจก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครแต่อย่างใดนะครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะเจ้าของแพร่ครับเปิดกิจการแบบนี้ตรวจสอบเรื่องของฟืนไฟ
คนไปเที่ยวเองก็ต้องระวังด้วยดูซิว่ามันมีสายไฟพาดลงมาตรงราวจับหรือเปล่า